ว่าผมเชื่อว่าคุณผู้ชมรายการเราเกินครึ่ง
ก็ต้องใช้บริการของสองค่ายนี้
หนึ่ง ในสองอ่าทั้งอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง

เพราะว่าเขาให้เหตุผลว่าราคามันสูงเกินไป

โดยยืนยันว่าจะนำงบในการประมูลที่

และพัฒนางานบริการต่อไปแทนครับ

ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรก

ว่าราคาใบอนุญาตกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท
นี่มันเกินวงเงินที่ตั้งไว้
และเป็นราคาที่ไม่เหมาะสมต่อการดำเนินธุรกิจ

เพราะว่าเมื่อจ่ายราคาขนาดนี้แล้ว
จะไม่มีเงินลงทุนไปขยายโครงข่ายต่อครับ

อย่างที่เรียนนะครับว่าการดำเนินธุรกิจทางด้านโมบายนะครับ
การลงทุนจริงเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญมากกว่านะครับ
และที่สำคัญมากคือการบริการนะครับ
สร้างสรรค์สินค้าและบริการไปสู่มือผู้บริโภค
ลองจินตนาการดูนะครับว่าสมมุติผมมีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับ

เราตัดสินใจที่จะนำเงินนะฮะแบ่งออกมาเป็นสามส่วน
เพื่อให้เหมาะสมในการดำเนินธุรกิจต่อไป
เพราะว่าชนะการประมูลรอบแรกนะฮะช่วงเดือนพฤศจิกายน
ประกาศออกมานี่ค่ายอื่นหงายเลยเหมือนกันฮะ
ต่อการให้บริการลูกค้าจำนวน สามสิบแปด ล้านเลขหมายทันทีนะครับ
ศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่าแถบคลื่น ยิ่งกว้างมากก็ยิ่งรับลูกค้าได้มากนะครับ
แต่จะหารือกับกศชถึงเรื่องนี้ในภายหลัง
ด้วยการแจกโทรศัพท์มือถือฟรีฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม
โอ้โห เมื่อวานนี้มีทั้งแถลงเหตุผลแพ้ แล้วก็มีทั้งประกาศโปรโมชั่นน่ะ
บอกว่าเติมเงิน หนึ่งร้อย จนถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เอามือถือใหม่ไปเลย
ตันกุรานันท์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มเทคโนโลยี
ยืนยันกับสื่อมวลชนแบบนี้ฮะ แม้ไม่ชนะการประมูลทั้งสองคลื่น
พันแปดร้อย สอง อ่าทั้ง หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ เก้าร้อย เนี่ย แต่ก็ไม่กระทบต่อการดำเนินธุรกิจ
ยังคงให้บริการต่อไปได้อีกหลายปีทีเดียวอ่าฟังเสียงคุณประเทศตันกุรานันท์กันหน่อยครับ
เราไม่ได้สร้างหนี้เพิ่มนะคืออย่างหนึ่งที่พวกเราจะสังเกตได้คือว่า
การประมูลในรอบนี้ก็ค่าลายเส้นหรือค่าใบอนุญาตที่ที่ได้ที่ได้ประมูลกันมา
ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าเป็นต้นไปอีก สามสี่ ปีเนี่ยเป็นจำนวนมาก
มีมี มี เงินลงทุนมีเงินมากพอที่จะมาใช้ลงทุน
จะเข้าประมูลคลื่นความถี่ในรอบถัดไปด้วย
เพราะว่าปี หกหนึ่ง เนี่ยหมดสัมปทานปั๊บเนี่ยตามกฎหมาย
คลื่นนั้นต้องโยนมาให้กสทชจัดสรรใหม่นะฮะ
แล้วก็เตรียมจะลงทุนขยายโครงข่ายราว สองหมื่น ล้านบาทในปีหน้านี้
เพื่อจะครอบคลุมพื้นที่ สี่สิบ จังหวัดทั่วประเทศ
นอกจากนี้คาดว่าจะมีลูกค้าใช้งานอินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือเพิ่มอีกฮะ
ร้อยละเจ็ดสิบในปีหน้าและก็ร้อยละแปดสิบในปีถัดไป
เพื่อจะรองรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตบนโทรศัพท์มือถือที่เพิ่มมากขึ้นนะครับนี่
เก็บตังค์ไว้ฮะ และเอาไปลงทุนโครงข่าย
นี่คือความคืบหน้านะครับและวิธีการของสองค่ายที่แพ้การประมูลครับ ครับ ใช่